คุณคุณต้องบอกดิฉันก่อนนะคืออะไร
เอาไม่ไม่บอกถามอย่างเดียวเลยรำคาญไหมถ้าทำเสียง

เนี่ยคุณดิฉันทำแค่สามวินาทีคุณยังรำคาญ
เนี่ยชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านพฤกษาเก้าสิบสองลำลูกกาคลองสามปทุมธานี
บอกว่าได้ยินแบบนี้เกือบชั่วโมง
ออกมาเลยค่ะมาจัดการเจ้าต้นเหตุเจ้าต้นเสียงเนี่ยมีผู้ชายเขาแว้นไปรอบหมู่บ้าน

แว้นสายเบิ้ลตอนนี้กลายเป็นสายหมอบแล้วนะคะ
จบครับ ผมทำอะไรให้พวกพี่เหรอ ไม่รู้ว่าใครทำอะไร แต่เรา ผมมาหาเพื่อนเฉย กูเรียกพี่ท็อปพี่ท็อป
ทำร้ายร่างกายกันมันมันไม่โอเคแหละนะแต่ว่า
ผลกับสิ่งที่มันเกิดอันนี้เป็นทำร้ายร่างกายกันนะนะแต่ก็ต้องรับฟังพูดคุยกันแหละว่าเออ

พวกพี่เหรอผมแค่มาหาเพื่อนชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่ามาหาเพื่อน

ก็ลงไปหาเพื่อนสิ ช่วงเวลาที่รอเพื่อนน่ะทำไมต้อง
จริงเพราะตอนที่ทำเห็นไหมคะมืดตึ๊บเลยเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วจะเห็นไหม
ในหมู่บ้านคนแก่ก็มีนะคนป่วยก็มีเขาจะหลับจะนอนจะพักผ่อนเนี่ย
ไม่น่ากล้าเบิ้ลอีกแล้วล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันมีที่มาที่ไปแต่ย้ำว่าการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา ใช่ค่ะเพราะว่า เขาก็โดนไปตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนกันนะ อืมไม่ใช่ทางออก อืม
แต่จริงเวลาทำเสียงเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นในพื้นที่อยู่อาศัย
อันนี้ผิดกฎหมายนะคะบอกเอาไว้เนาะ
ก็จริงเวลาเครื่องรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่เครื่องมันเบามันดูแพงนะ
มันดูฟังแล้วเป็นแบบเออของมันดีแหละมันเลยนิ่มอะไรอย่างนี้เนอ
แต่ก็ไม่รู้แหละก็แล้วแต่เอาเป็นว่าถ้าไปอยู่ในที่ที่เขาไม่แฮปปี้กันก็ไม่ควรทำนะคะ